ถ้าพูดถึงสถานที่ที่พุทธศาสนิกชน

ก็คือเขาคิชกูธนะคะขึ้นไปกราบนามัศกาลรอยพระพุทธบาท
ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่มีเวลามากพอ
ที่จะไปหลายๆวันเดินทางยังไงลำบาก

วันนี้มีทริคในการไปเที่ยวแบบ one day trip มาฝาก โอ้โห

ต้องวางเวลาเพื่อจะขึ้นกี่โมง
บางคนนี้เขามีรวมตัวกันในโซเชียลนะ

อยากจะได้สมาชิกเพิ่มอีก ห้า คน สิบ คน

ใช่ ค่ะ ด้วยขอสมก อ่าจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามได้กับคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจเลยค่ะ One day trip ได้ด้วยเหรอ อ๋อ
เจ้าหน้าที่ขอสมกตั้งโต๊ะแจกตัวขึ้นรถ
รดน้ำสการะรอยพระพุทธบาทเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีกันตั้งแต่เช้ามืด
รถที่จะโดยสารไปก็จะเป็นรถปรับอากาศของขสมกนะคะที่
สีขาวน้ำเงินค่ะ ก็ต้องใช้บัตรนี้นะคะขึ้นไป
วันนี้มีทั้งหมดประมาณ ห้าถึงหก คันนะคะ ก็จะมีที่จองไว้
แล้วก็จะมีเสริมขึ้นอยู่กับจำนวนของผู้จองนะคะ ที่ต้องการจะไปขึ้นเขาคิชฌกูฏวันนี้ค่ะ
พนักงานขับรถชี้แจงก่อนออกเดินทางทริปนี้ค่ะ
โดยเน้นย้ำเรื่องของกฎระเบียบและการเตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่มให้พร้อมก่อนที่จะขึ้นเขาคิชฌกูฏ
เนื่องจากการจัดระเบียบใหม่ไม่มีร้านค้าแล้วค่ะ
การเดินทางครั้งนี้สะดวกสบายค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่แจกตะขอแขวนสิ่งของ
และมีบริการแลกเงินสำหรับผู้ที่ต้องการแบงค์ย่อยทำบุญ
รวมถึงการจ่ายค่ารถโดยสารขึ้นลงเขาคิชกูฏคนละ สองร้อย บาท
และป้ายนี้สำคัญค่ะต้องแสดงตัวตลอดเวลา
เพื่อเป็นการเช็คจำนวนและอำนวยความสะดวกต่างๆของเรา
ตอนนี้ก็ถึงที่พักทานข้าวแล้วออกจากอู่มาประมาณหกโมงยี่สิบ
ตอนนี้ก็มาถึงที่ทานข้าวจุดแรกที่บ้านบึงก็แปดโมงสี่สิบนะคะ
แต่เดี๋ยวก็ลงไปทานข้าวก่อนทานเสร็จแล้วเราค่อยออกเดินทางกันต่อ
ก่อนที่จะถึงเขาคิชกูฏแวะทำบุญกันสองที่
คือที่วัดเขาสุกิมและวัดกระทิง

ทำเวลาไปถึงวัดพลวงเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ
หลังจากที่ลงรถอสมกมาแล้ว
ก็เราอยู่ตรงที่ลานขึ้นรถวัดดวงนะคะ
ตรงนี้เนี่ยก็จะให้ขึ้นแค่คันละสิบคน
ก็ยืนต่อแถวกันเพื่อรอรับคิวแล้วก็เก็บเงินคนละ

ที่มองทางแล้วเนี่ย มี mark ไว้ปิด
ถึงลานศรีวลีเราต้องลงตรงนี้ค่ะ
เพื่อที่จะเดินขึ้นไปสการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขา
ตลอดสองข้างทางไม่มีร้านค้าขายของเลยค่ะ
เป็นไปตามกฎหมายที่ออกมาในปีนี้
อกดาวเรืองหากนำมาสักการะก็ไว้ได้เฉพาะตรงเนินเมตตา
และอีกข้อหนึ่งคือห้ามผู้แสวงบุญและคนงานพักแรมบนภูเขาค่ะ
ในที่สุดก็ถึงที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทย
สูงกว่า หนึ่งพันห้าสิบ เมตร
แสวงบุญทุกคนต่างตั้งอกตั้งใจอธิษฐาน
โดยเชื่อว่าปรารถนาสิ่งใดที่ดีที่ชอบขอให้ได้ตามความพอใจ
กลับไปมีแต่ความปลอดภัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยอำนวยพร
ให้รับแต่ความสุขความสมบูรณ์ภูมิผลร่มเย็นเป็นสุขค่ะ
การมากับคณะของขสมกยังได้ทำบุญผ้าป่าสามัคคี อิ่มอกอิ่มใจกันไปด้วยค่ะ
วันนี้เรามีเวลากันแค่ สาม ชั่วโมงเองค่ะ
เสร็จสิ้นแล้วก็ได้เวลานัดหมายกันเดินทางกลับ
โดยขากลับก็แวะพาคณะนักแสวงบุญพาทานข้าวอีกมื้อ
ซื้อของฝากอีกครั้งก่อนที่จะกลับเข้าสู่เมืองหลวง
ประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีก็มาถึงเขตการเดินรถที่หนึ่ง อู่บางเขน
รวมแล้ว สิบห้า ชั่วโมงนะคะในการเดินทาง
ส่วนค่าเดินทางทั้งทริป หกร้อยแปดสิบเก้า บาท และไปทำบุญกันถึง สาม ที่
นอกจากนี้ทางขอสมกยังมีการจัดโปรแกรมเที่ยวจังหวัดอื่นๆ

เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน